ผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมไปร้องทุกข์กับสายไหมต้องรอด
บอกว่าน้องชายถูกกลุ่มคนร้ายมารุมกระทืบอาการสาหัส
เฮ้ยคลิปก็ชัดทำไมคดีไม่คืบเขาสงสัยฮะดูคลิปครับ

ตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

วันเกิดเหตุน้องชายมาหาเธอที่บ้าน
แล้วก็แวะนะครับไปที่ห้องของเพื่อน

ระหว่างนั้นนะครับเพื่อนลงไปที่ร้านค้า

เคาะประตูแต่น้องชายไม่ได้เปิดนะ
เพราะหลับอยู่อีกฝ่ายพังประตูเข้ามา

ครับ พอล็อกประตูแล้วสาม
คนนี้มามาเคาะ

ค่ะ ใช่บุกเข้ามาแล้วเขาก็กระทืบเลย
คือกระทืบ
กระทืบจนเหมือนเห็นในคลิปอะค่ะ

อยู่ในห้องอยู่ในห้องค่ะนอนอยู่

แบบเหมือนหลับสลบไปแล้วกระทืบจนสลบแล้วเขาก็ลาดน้ำ

แล้วก็กระทืบต่อคือตอนนี้สมองบวม

คือตัวพี่สาวบอกว่าจริงน้องไม่ได้อยู่แถวนี้
น้องได้ไปอยู่เอกมัยนะครับแต่แวะมาหาเพื่อนที่นี่

ผิดตัวไหมนะครับคือแต่เจ้าของห้องเนี่ย ที่รู้จักกับกับน้องชาย
เนี่ยเล่าบอกว่าพอจะรู้จักนะรู้จักเหรอพอจะรู้จักกับกลุ่ม
โพสต์ในตำนองที่ว่า ถ้าไม่เคารพกูก็ต้องรับสภาพไป โดยคน
ที่ทำบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะไม่ชอบหน้าครับคุณผู้ชมฮะส่วนอาการ
น้องชายของเธอตอนนี้โคม่าครับสมองบวมยังไม่ได้สติอยู่
ที่โรงพยาบาลแจ้งความไปแล้วเธอบอกก็มีคลิปเนี่ยโอ้โหคลิป
คลิปที่ไม่ไม่เบลอแล้วไม่หยุดภาพเนี่ยชัดมากคุณผู้ชมแต่
พี่สาวสงสัยว่าทำไมไม่ดำเนินคดีอะก็สอดคล้องกับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับผู้ก่อตั้งสายใหม่ต้องรอด
บอกเดี๋ยวจะประสานให้ท่านผู้กำกับสภ.คูคตน่ะนะจะให้
ติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีเนื่องจากพยาหลักฐาน
มันชัดเหลือเกิน โชว์รูปนี้โชว์ตั้งสูง